คุณผู้ชมขับรถตอนกลางคืนต้องระวังนะครับ
มีรถพ่วงเขาก็ไปจอดข้างทาง
ตัวคนขับเขาลงจากรถแวะเพราะว่าอยู่บ้านเขาพอดี

ไอ้ท้ายรถของเขามันมีคนขี่รถจักรยานยนต์พุ่งชน

คุณผู้ชมนึกภาพถ้าไม่ได้มีไฟรถกู้ภัยวับแบบนี้

เพราะว่ารถรถพ่วงคันนี้เขาจอดอยู่ข้างทางถูกไหมไหลทาง

อาจจะมองไม่เห็นก็เลยชนตุ้มไป นะเสียชีวิตเลย
ตำรวจสภบ้านค่ายที่มรยองพร้อมกับกู้ภัยสว่างพรกุศลมรยอง

รถจักรยานยนต์ไปชนท้ายรถพ่วงซึ่งมีตู้คอนเทนเนอร์ด้วย
ตอนแรกมีคนที่บาดเจ็บสาหัส
แล้วจุดเกิดเหตุอยู่บนถนนบ้านค่ายมรยองที่ตำบลหนองตะพานนี่แหละ
ตอนแรกคนที่ขี่มาบาดเจ็บสาหัสคือนายเอกพลอายุสี่สิบสองปี
เขาก็นอนหมดสติจมกองเลือดอยู่ตรงนั้น
กู้ภัยมาถึงต้องเร่งปั๊มหัวใจแต่ไม่เป็นผล
เขาก็บาดเจ็บหนักแล้วก็เสียชีวิต
ข้างรถของผู้เสียชีวิตเองก็มีรถจักรยานยนต์ของเขานั่นแหละคุณผู้ชม

ก็คือรถจักรยานยนต์ของเขาก็อัดติดอยู่กับท้ายรถพ่วงเสียบอยู่แบบนี้
ตัวเขาก็ตกนอนอยู่ข้างทาง
คนขับรถพ่วงคือนายสินชัยอายุห้าสิบสี่ปีบอกว่า
ก็ขับรถมาผ่านบ้านก็จอดข้างทาง
แวะบ้านอาบน้ำเดี๋ยวจะไปต่อ
ขณะที่จอดเขาก็เอากลวยตั้งไว้แล้วนะ
แล้วเขาก็ยืนยันว่าเขาก็เปิดไฟกระพริบด้วย
จอดได้แป๊บเดียวยังไม่ทันได้อาบน้ำ

เขาก็วิ่งออกมาดูอ้าวมีคนมาชนอะ
ปกติแล้วเนี่ยเธอคือถ้ามารถเปล่าเนี่ย
เขาจะเอารถไปจอดที่ที่ลานจอดรถตลอด

ติดสายฟงสายไฟมันมีตู้คอนเทนเนอร์ด้วย
ก็เลยต้องจอดไว้ริมทางแบบนี้นะฮะ
ฟังเสียงคนขับรถพ่วงหน่อยครับ
สุดท้ายก็ต้องมีการตรวจสอบอย่างละเอียดอีกทีหนึ่ง

รวมทั้งก็ได้มีการประสานญาติของผู้เสียชีวิตมารับร่างไป
ประกอบพิธีกันต่อไปแล้วนะครับ อืม ค่ะ